ออกมาบอกให้หลายคนมั่นใจในรูปร่างของตัวเอง
โซเชียลทั้งหลายเนี่ยไม่อยากให้มามองกันที่ภายนอกเท่านั้น
ตัวเล็กอะเนาะอืม มันเป็นโพสต์ที่แบบถ้านักแสดง จี ดี เอช เล่นเป็นคนไหนใน Infinity War ใครจะเป็นใคร เป็นหนึ่งในนักแสดงที่แบบอะไรที่เขาแบบเลือก
มาให้แบบเทียบคู่กันก็เลยเลยลงไปอ่านคอมเมนต์ดูแล้วก็เห็นเป็นข้อความแบบว่าไม่ได้หรอก

แล้วก็ไม่น้อยใจเพราะเราค่อนข้างแฮปปี้กับร่างกายของเราดีแล้วก็
แต่รู้สึกว่ามันต้องมีอีกหลายคนที่โดนตัดสินจากเรื่องรูปร่าง

อยากให้คน realize ว่ามันไม่โอเคกับการที่เราจะมาตัดสินคนจากแบบรูปร่างนะ
แล้วก็บอกคนอื่นว่าอย่าไปสนใจคนที่เขามาตัดสินเราจากเรื่องนี้
เรามีข้อเสียตรงนี้แล้วเราอยากแก้

แต่ว่าอยากให้แก้เพราะตัวเราเอง
ไม่ใช่ว่าเพราะคนอื่นบอกว่าแบบนี้ นะคะ
ก็เห็นด้วยค่ะ ก็อยากให้ realize นะคะในไซส์ของแต่ละคน

น้องเนี่ยไม่ได้ทำอะไรแล้วพี่แจ๊คทำอะไรมาบ้างไหม?